ไปดูกันหน่อยดีกว่าหลายคนบอกว่าชีวิตจริงคนเราเนี่ยบางคนที่ดูในจอเนี่ย
หล่อเลย หมากปรินเนี่ยบอกเลยความหล่อเนี่ยให้คะแนนเต็มเวลาแต่ง ขอดูหน่อยสิ
ตัวออกอีวงออกอีเวนต์ละครละครไลฟ์สไตล์ส่วนตัวดูดีไปหมด
แบบที่ไม่ได้ในละครเนี่ยเขาจะเป็นยังไง

หัวยุ่งนิดชุดนอนง่าย
มาพร้อมกับหน้าใสแล้วก็รอยยิ้มบากใจ

อยากจะเป็นแก้วสีขาวนะจังเลย
สาวบอกว่าเห็นแล้วก็อยากจะเสกตัวเอง

การที่จะถ่ายตัวเองสภาพตื่นนอนทั้งที่หน้ายังสด
ถ้าไม่หล่อไม่สวยจริงก็อยู่ยากอยู่นะจ๊ะ

อีกหนึ่งหนุ่มละกันคนนี้ขวัญใจสาวทุกเพศทุกวัยค่ะพี่เวียสุกลวัฒน์ค่ะ
และนี่ก็คือสภาพการตื่นนอนของเต้าเวีย

หวานละลายใจตื่นมาปุ๊บคว้าแว่นตาก่อน

ผิวหน้าสดแมนของผู้ชายคือดีไปหมด
คุณเอาจริงลองคิดดูว่าถ้าเราตื่นนอนมา
แล้วหันซ้ายไปปั๊บเจอหน้าพี่เวีย โอ้โหไม่อยากจะคิดนะคะจะฟิ นขนาดไหนเออเป็นดิฉันดิฉันนอนต่อยันเที่ยงเลยถ้าเจอคนนี้นอนข้าง ฝันอยู่ เออก็ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมว่าพี่เวียเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อที่แม้กระทั่งตื่นนอนยิ่งตื่นแล้วถอดเสื้อนอนแบบนี้ด้วยโอ้โห โอ๊ย ค่ะ เพราะเธอฝันใช่ไหม เออ
สภาพเวลาตื่นนอนบอกเลยว่าไม่ต้องให้คนไหนมาเล่า
เขาลงรูปเองดูสิคะน่ารักมาก

หัวยุ่งนิดพร้อมกับรอยยิ้มพิมพ์ใจแบบนี้

อีกสักหนึ่งละกันตื่นมาแล้วก็หล่อเลยคนนี้
นี่เป็นไงไอ้มาโนธ

เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือทำหน้านิ่งก็ฮาแล้วอะ
คือลุคชิวอยู่บ้านคือคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ
สภาพที่เห็นก็ตื่นมาก็อุ้มเจ้ามาโนด
ตัวโปรดเนี่ยปกติเวลาไปงานพี่ซันนี่ก็ประมาณเนี้ย
เออก็อย่างนี้แหละ ไม่ค่อยได้แต่งตัวก็อยู่ประมาณนี้
แต่งหน้าบางมากแต่งหน้าน้อย ก็คือตื่นแล้วไปงานก็ได้นะลุคนี้นะ
ขนาดนั้นเลยเออคุณจะบอกว่าไปทำรายการ คนสุดท้าย
เจมส์จีรายุค่ะหล่อรุ่นเล็กความหล่อน่ารักไม่เป็นรองใครดูสภาพตื่นนอน
คุณนี่เขาไปถ่ายละครหรืออะไรยังไงเนี่ยทำไมหล่อขนาดนี้
ใสดูเบบีดูเด็ก ก็คือแบบตื่นมาปุ๊บแบบตาบวมนิดนะ
ผมยุ่งปากปากปากชมพูขนาดนี้เต็มอิ่มมากเลยนะ
แต่ความใส่เด้งของปากและแก้มที่แดงเนี่ยก็ออร่าให้เจมส์จิรายุเนี่ยพุ่งทะลุเตียงนอนกันมาเลยเออ
คนจริงเขาตื่นมาแล้วเขาก็หล่อแบบนี้ทั้งนั้นแหละคุณผู้ชม แหมชุดนงชุดนอนก็ไม่ค่อยได้เรียบร้อยอะนะ
คนเพิ่งตื่นนะก็มีบอกว่าโชว์แผงอกนิดนึงแบบนี้ ดีนะขนาดเห็นแค่นี้ถ้าเห็นไปถึงนู่นจะขนาดไหน
อย่าคิดลึกเบาหน่อย อ๋อ ฉันใช่ไหมที่คิดลึก เห็นไปถึงปลายเตียงเขา